สถานการณ์ต่างก็เป็นสถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมในหลายพื้นที่

นี่ด้านหลังเราหลายพื้นที่น้ำทะลักเข้าท่วม
โดยเฉพาะเราจะเริ่มกันที่จังหวัดแรกคือร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนี่ยหนักเหมือนกันเพราะฝนตกหนักสะสม
ที่สำคัญวัวของชาวบ้านครึ่งแสนจมน้ำตาย
ใช่อุตส่าห์ซื้อมาเป็นวัวแม่พันธุ์นะคุณผู้ชมฮะ ใช่คุณอ่า
นี่นะคะเริ่มกันที่ร้อยเอ็ดค่ะฝนตกหนักสะสมนะคะ
ส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในพื้นที่ค่ะ
ที่ตำบลโคกกกม่วงโพนทองร้อยเอ็ดนะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณบ้านโนนเชียงหวาง

วัวของชาวบ้านอะเขาล่ามเอาไว้ในสวนนะคุณดูนี่ภาพมุมสูงครับ
ล่ามเอาไว้ในสวนห้าตัว ตัวหนึ่งจมน้ำตายเลยนะคะ
แล้วก็เป็นวัวแบบเป็นแม่พันธุ์ด้วยนะคะ
อายุห้าปีค่ะเขาบอกว่าราคาในครึ่งแสนเลยนะ
ชาวบ้านก็ต้องใช้เชือกผูกแล้วก็เอาเรือเนี่ยลากออกมายังฝั่ง
วัวก็มีน้ำหนักมากเพราะว่าตัวใหญ่เป็นแม่พันธุ์นะเนอะ
ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมค่ะ
ก่อนจะนำวัวขึ้นรถกระบะไปกำจัดซาก
คุณรู้ไหมราคาขายจริงอย่างที่บอกครึ่งแสน
แต่พอเป็นซากแบบนี้ไปขายได้เงินมาแค่ห้าพันเอง
ยังไม่ได้ราคาเลยเนี่ยตอนที่พอลากมาถึงฝั่งนะ
ชาวบ้านก็หุ้ยหุ้ยเล่หุ้ยกว่าจะลากขึ้นมาบนถนนได้เนี่ย
ต้องใช้แรงกันเยอะเลยนะวัวตัวใหญ่เลยฮะ

เจ้าของวัวคุณหนูจันทร์บอกว่าช่วงนี้เนี่ย
น้ำมันหลากเข้าทั่วหมู่บ้านไร่นาก็เสียหาย
ตัวเขาเองก็ต้องจุงวัวเนี่ยล่ามเอาไว้ที่สวนค่ะ
เป็นพื้นที่สูงของหมู่บ้านแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะรอดแหละ
อยู่ใกล้กับโรงเก็บฟางไม่คิดว่าน้ำมันจะท่วมสูงขึ้นมาเร็วขนาดนี้

ก็คิดว่าระหว่างน้ำขึ้นวัวที่ล่ามไว้เนี่ย
จมโครนก่อนล้มหัวจมน้ำ
ก็ไม่มีใครเห็นแล้ววัวมันก็เลยตายอะค่ะ มันนั่นมีแต่อยู่ใต้ๆผลมันลืบลืบมามาเร็วกว่าเขา ครับลงแล้วลงแล้ว ก้อนอันนี้มันลงไปรอบนึงแล้ว เราเราล่าสุดกันจากมือ
หมู่บ้านฮอดมื้อนี้นี่ขึ้นหลายบ่ หลายหลายครับหลาย
ประมาณตีเป็นประมาณจักเส้นคิดว่า

เป็นสอบ ครับ เป็นสอบเพิ่นบอก

อ่าเนี่ยเจ้าของก็เสียดายนะคุณนะ ใช่ ค่ะ

ลิ่งน้ำท่วมหมู่บ้านกว่าห้าสิบหลังแล้วนะครับ

มีมวลน้ำเหนือที่ไหลลงมาสมทบนะครับ

ในลำเซบายช่วงที่ไหลผ่านอำเภอป่าติ้วจังหวัดเยอะโสธร
เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่
ในหมู่บ้านกลางแล้วก็หมู่บ้านอื่นนะฮะซึ่งระยะอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ
ส่วนน้ำท่วมโรงเรียนคนตาบอดขออภัย
ส่วนน้ำท่วมในส่วนของขณะนี้นะคุณนะยังน้ำท่วมสูงอยู่
ถนนในหมู่บ้านน้ำท่วมสูงถึงหกสิบเซนนะคุณนะ

ชาวบ้านต้องใช้วิธีการเดินเท้าลุยน้ำไปมาหาสู่กันภายในหมู่บ้าน
ล่าสุดเช้าวันนี้มีบ้านเรือนของชาวบ้าน
ได้รับผลกระทบในพื้นที่ของยะโสธรห้าสิบหลังคาเรือนแล้ว
อกจากนี้ปริมาณน้ำยังท่วมพื้นที่นาข้าวของชาวบ้าน ห้า ตำบล สิบสี่ หมู่บ้าน
พื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมไปแล้ว
พันสิบสาม ไร่นะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นน้ำท่วมโรงเรียนคนตาบอด
ระดับน้ำยังเพิ่มสูงขึ้น
ส่วนน้ำก็ทะลักเข้าท่วมที่ชุมชนเหมือนกันนะคุณนะ
วันนี้การจราจรตอนเช้าที่ต้องไปส่งนักเรียนไปโรงเรียน
บริเวณถนนบ้านศรีฐานบ้านคำหายตำบลบ้านเป็ด
ในเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดแล้วก็ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
อย่างที่เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองขับรถไปส่งลูกหลาน
ด้วยความยากลำบากการจราจรติดขัดนะครับ

บางคนก็ต้องลุยน้ำคุณลูกเด็กเล็กแดงก็ต้องลุยน้ำกันเหมือนกันนะครับ
ส่วนโรงเรียนคนตาบอดนะฮะวันนี้ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าเมื่อวาน
อยู่ที่ระดับถึงแปดสิบเซนติเมตรนะคุณ
ทางโรงเรียนต้องนำเรือท้องแบนมาคอยรับส่งนักเรียนตาบอดแล้วก็ครู
เพื่อเดินทางเข้าออกโรงเรียนนะครับ
นี่ในพื้นที่ของฝั่งอีสานนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณขึ้นเหนือกันหน่อยเนาะนะคะ

กำแพงเพชรนะคะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
แล้วก็น้ำท่วมเนี่ยนะคะที่ตลาดอำเภอพรานกระต่ายกลางดึกนะ
มวลน้ำก็ทะลักเข้าร้านค้าจนชาวบ้านเนี่ยเก็บของกันไม่ทันนะคะ

เพราะกลัวนี่แหละเรื่องน้ำท่วมที่มากลางดึก
ก็เลยออกมาเฝ้าดูคอยดูปริมาณน้ำ
เอากระสอบทรายมาเนี่ยมากั้นกันแบบนี้กลางดึกไม่ได้นอนค่ะ

ลุยตรวจสภาพน้ำท่วมช่วยเหลือชาวบ้านกันก่อนเบื้องต้น
ที่อำเภอพรานกระต่ายเนี่ยถูกน้ำท่วมข้าวของเสียหายกันหมด
แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็หลังเที่ยงคืนไประดับน้ำเนี่ยจะค่อยๆลดลง

ก็หวังว่าน้ำจะไม่ท่วมมากไปกว่านี้นะคะ
ค่ะทีนี้ต่อกันที่ลำพูนหน่อยนะคะ
ที่ลำพูนเนี่ยหลังจากมีฝนตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปิงเนี่ยคือนายวุฒิชัยโสมวิพาท

น้ำตกก้อหลวงที่อำเภอลีจังหวัดลำพูนเป็นการชั่วคราว
คุณดูสิน้ำอย่างนี้ไปเล่นยังไงไหว
โอ้โหต้องปิดนะต้องปิด ใช่ไม่งั้นมันอันตรายมาก
แล้วดูสีของน้ำตกสิคะมันเปลี่ยนสีไปขนาดนี้
เพราะว่าน้ำป่าที่ไหลมาจากเขา
พอน้ำป่าไหลมาเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดต้นไม้หักโค้นในพื้นที่อุทยานด้วย
ก็ป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากน้ำป่าไหลหลาก
ก็เลยประกาศปิดน้ำตกก้อหลวงเป็นการชั่วคราว
สีน้ำแดง ใช่นี่เขาปิดมาเห็นบอกว่าจะปิดถึงวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชม
หรือจะต้องดูจนกว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติสีน้ำน่ากลัวมากจริงค่ะ
น่ากลัวจริงอ่าคุณผู้ชมคะถ้าอย่างนั้น
ขอปิดท้ายคำเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อยก็แล้วกันค่ะ

ก็พยากรอากาศกันไปตั้งแต่หกโมงวันนี้จนถึงหกโมงพรุ่งนี้
เตือนเลยค่ะ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ครับ
ระวังฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
กรุงเทพปริมณฑลก็ไม่รอดนะคะคุณ